ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณยายเนี่ยทราบซึ้งในรถพระธรรม
รถพระธรรมจริงเพราะพระคือคนทำ
คุณยายเนี่ยนะออกมาใส่บาทแบบมืด

แล้วพระท่านเห็น พระท่านก็เลยมาช่วยซ่อมมาช่วยทำครับ
เพราะพระท่านเคยเป็นช่างไฟมาก่อน

ทีนี้นักข่าวของเราเนี่ย เลยไปคุยกับพระพรเทพอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นพระลูกวัดวัดป่าเวฬุวันเจ้าของคลิปเนี่ยแหละ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงต้นเดือนกันยาตอนนั้นน่ะอาตมาก็กำลังเดินบินทบาทตอนเช้ามืด
อัตมาเห็นแล้วก็เป็นห่วงก็เลยเอาเรื่องไปบอกกับท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสก็เมตตาให้อาตมา

เอาพวกอุปกรณ์ต่างหลอดไฟสายไฟปลั๊กไฟ
ที่ได้จากการที่ญาติโยมเอามาทำบุญบริจาคเนี่ยนะ
มาติดตั้งซ่อมไฟให้กับคุณยายสมจิต

บ้านยายสมจิตจะได้มีไฟสว่างสวัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณยายสมจิตเองบอกว่ายายอยู่บ้านคนเดียว

แต่ก็มีญาติญาติที่เป็นหลานนี่แหละคอยดูแลอยู่
ก่อนหน้านี้ ไฟบ้านยายดับ
ยายก็ลืมบอกหลานลืมบอกให้มาซ่อม

ยายแล้วยายก็ใช้ชีวิตลำบากสิ
ก็เอาไฟส่องกบนี่แหละหนู
ทีนี้พอพระเดินมา บินทบาท ตอนเช้ามืด แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดให้เลยบ่
เอาเห็นว่ายายไม่เปิดไฟยายก็เล่าให้ฟัง
ท่านก็เอาอุปกรณ์ต่างมามาซ่อม
จนให้บ้านยายมีไฟติดไฟสว่าง

ขอบคุณที่เอาแสงสว่างกลับมาให้ยาย
ดูข่าวแบบนี้แล้วยิ้มเนาะ

ความงดงามของบวร บ้านวัดโรงเรียน ใช่
ที่น้อยประเทศจะมีอย่างประเทศไทยของเราครับ

เมื่อญาติโยมไม่ทิ้งวัดวัดก็ไม่ทิ้งญาติโยมเหมือนกัน